ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
เราทิ้งประเด็นนี้ไป สองสาม เดือนเลยนะคะ
เพราะว่าตัวข้อบังคับที่ออกมาเป็นข่าว
แล้วเราก็จัดไปเนี่ยคือช่วงปลายเดือนมีนาคมค่ะ
แล้วก็ในช่วงระยะที่ผ่านมานี้คือชั่วคราว
มีความคิดเห็นอะไรส่งไปได้เห็นด้วยไม่เห็นด้วย
จะให้ปรับแบบไหนตำรวจรับฟังนะคะ
ซึ่งมาบรรจบถ้าเอาตามเอกสารที่เซ็น
ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะแล้วก็นับแล้ว

ครบนะคะที่จะใช้คำว่าชั่วคราว
หลังจากนี้คำถามคือเอาจริงหรือยัง

ถ้าถามจากตำรวจเนี่ยนะคะถ้าใครที่ดูข่าวก็จะเห็นว่า

แต่อย่าลืมว่ากลุ่มที่เป็นผู้ใช้รถสองล้อยังยันกันอยู่นะคะ
แล้วก็ระยะเวลาในช่วงเก้าสิบวันที่ผ่านมา

เป็นระยะมีการรวมตัวมีข้อเรียกร้อง

อย่าลืมนะคะว่าอำนาจเป็นของเจ้าพนักงาน
เขามีกฎหมายรองรับต่อให้คุณไม่เห็นด้วย
แต่ถ้าเขาใช้อำนาจนี้คำถามคือ
ข้อเสนอที่จะคุยกันได้คืออะไร
แม้ว่าจะใช้คำว่าสายไปนิดหน่อยแล้วก็ตามนะคะ
เพราะช่วงเก้าสิบวันเอ๊ะทำไมคุยกันไม่จบนะคะ

ก็คือตำรวจนะคะว่าตกลงเอายังไงคะ
ถาวรทันทีที่ครบรอบเก้าสิบวันเลยหรือเปล่า

ตัวแทนกลุ่มปลดแอบชาวสองล้อ

บอกคุณผู้ชมนิดนึงใครที่ผ่านหน้า
ถนนวิภาวดีนะคะแถวสุธิศาล

มาเป็นเพื่อนออกรายการค่ะคุณผู้ชม

เรียนถามสั้นให้ใครพูดคนเดียวก่อนก็ได้

เพราะว่าถ้าไม่มีเวลาในช่วงสองของเรานะคะว่า
ตอนนี้เนี่ยเอาเท่าที่ติดต่อประสานงาน
ตกลงตำรวจบอกชาวสองล้อว่า ถาวรยังคะ
ก็คือท่านจะออกถาวรแต่ขอประชุม

คุยกันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมา ก็
เป็นการต่อสายตรงคุยกับท่านอดุลโดยตรงครับ
ก็คือรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานดูเรื่องจราจร ใช่ครับ
ต่อสายตรงนี่คือแล้วนัดกันวันไหนคะ
ยังไม่มีการกำหนดนัดหมายครับรอท่านนัดมา

ก่อนที่มันจะครบเก้าสิบวันแค่สองวันเองอะคะ
ตอนนั้นเราก็พยายามใช้วิธีอื่น

ซ้ายแล้วเป็นยังไงก็ไม่ได้รับความสนใจ
เราคิดว่าบางทีเราแสดงออกบ้าง ทางทางท้องถนน
บางทีท่านอาจจะเห็นว่าเออปัญหามันเดือดร้อนจริง

เราก็เลยตัดสินใจไปหาท่านเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาครับ ค่ะ
ซึ่งจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ประชุมกัน

แล้วจากวันนั้นท่านบอกไหมว่าพอครบวันที่ยี่สิบแปดปุ๊บข้ามมา
เนี่ยนะคะเราสี่สิบแปดชั่วโมงแล้วนะคะเอาแบบง่ายเนี่ยนะคะ

เป็นข้อข้อเรียกร้องของเราด้วยในวันนั้นว่า
อย่าเพิ่งออกถาวรโดยทันที

ทำไมที่ผ่านมาตั้งสามเดือนไม่คุยกันนะคะ
คือทำไมจะมานัดกันช่วงนี้อะคะ

พวกผมพยายามจะลงไปวิ่งบนถนน
ขี่ชิดซ้ายตามที่ที่กฎหมายเขาเคยกำหนดเอาไว้นะครับค่ะ

เพื่อให้ท่านหันมามองแล้วก็หยิบตรงนี้ขึ้นมา
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้พวกเรา ค่ะ

ผมเคยไปยื่นยื่นหนังสือเมื่อวันที่เก้า
เพื่อขอให้ยกเลิกคำสั่งนี้แหละเมื่อวันที่ เก้าที่บชน. อ่า

งั้นใช้เวทีนี้เลยก็แล้วกันนะคะ
เราคุยกับพลตำรวจตรีอดุลนรงศักดิ์นะคะ

ซึ่งเป็นคนรับเรื่องร้อนเรื่องนี้แน่นอนนะคะ

ค่ะท่านที่ฉันคุยผ่านดิฉันก็แล้วกันนะคะ
กลุ่มปลดแอบชาวสองล้อรู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะท่าน
ในช่วงสามเดือนที่ผ่านมานะคะ

ต่อให้ดิฉันไม่ได้อยู่ในกลุ่มสองล้อก็ตาม
แต่คำถามคือว่าหลังจากนี้เนี่ย
ข้อบังคับที่ออกมาเมื่อปลายเดือนมีนาคม

มีนาคมยังครับเป็นชั่วคราวครับ
แล้วมันมันครบเก้าสิบวันไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ข้อบังคับเนี่ยค่ะที่ห้ามขึ้นสะพานห้ามลงอุโมง

ตอนนี้เนี่ยในส่วนของคณะกรรมการที่ประชุมกันเนี่ย
ยังมีปัญหาในส่วนของในจุดต่าง
ที่เราจะต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติม
เพราะฉะนั้นในการปฏิบัติตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวก็คงต้องไปดูรายละเอียดอะไรต่าง
ตอนนี้มันก็ยังมีจุดที่ เราจะต้องไปดูในรายละเอียด
ซึ่งไม่ใช่วิศวกรรมจราจรเพราะว่าเราเราดูในเรื่องของการอำนวยความสะดวก
การอะไรต่างเนี่ยว่าเราจะหาวิธียังไงให้รถจักรยานยนต์เนี่ย
เขาได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้นจะทำอย่างไรก็
ก็พยายามที่จะให้ ประชาชนทั้งทุกฝ่ายได้รับประโยชน์
เราก็ต้องทำงานอย่างรอบครอบนะฮะก็ ตอนนี้ดูรายละเอียดอยู่ ดิฉัน
นะครับ ก็ ยังไม่ได้ออกมาเป็นถาวรแต่ส่วนที่ยัง ไม่ได้ ออกเป็นถาวร ค่ะ ดิฉันแทรกอ่าเชิญ ค่ะ
เมื่อครบแล้วทำอย่างไรตอนนี้เนี่ยเราก็จะผ่อนปรนนะฮะจะผ่อน
รนเพื่อที่จะให้ การดำเนินการเนี่ยให้มันครบถ้วนก่อนครับ
ค่ะท่านคือตอนนี้ถ้าจะมีการปรับให้จากชั่วคราวแล้วเป็นถาวร
คือยังคงอยู่ที่สะพานสามสิบเก้าแห่งแล้วก็อุโมงหกแห่งถูกไหมคะ
ยังไม่มีเพิ่มหรือว่าลดกว่านี้ถูกไหมคะ

ทีนี้ที่บอกว่ายังต้องคุยกันต่อคำถามคือ
ถ้าดิฉันเป็นคนที่เห็นด้วยกับเจ้าพนักงาน
ไม่เห็นด้วยหรอกกับสองล้อที่มาร้องเรียนเนี่ยนะคะ

ครบแล้วเดี๋ยวฉันก็ทวงท่านไม่ได้ใช่ไหมคะ

ในส่วนของการผ่อนปลนเนี่ย
ก็คือยังไม่กวดขันไม่อะไรต่าง
จุดประสงค์ก็เพื่อเพื่อที่จะประเมินไงฮะ

จริงแล้วถามว่าออกถาวรได้ไหม

เป็นอำนาจหน้าที่ที่ดำเนินการอยู่แล้ว
แต่เราต้องการที่จะหารายละเอียดต่างให้ครบถ้วนไงฮะ
ก็เลย เลยได้ออกถาวรและกำหนดเก้าสิบวันอืมค่ะ
ซึ่งในช่วงเก้าสิบวันเนี่ยตอนนี้ถามว่า
รายละเอียดต่างเราได้ในในส่วนของการประเมินเนี่ย
เราประเมินเป็นสามส่วนหนึ่งเนี่ยแบบสอบถาม
ตอนนี้เราก็สอบถามออกไปเรียบร้อยได้
มาวิเคราะห์ข้อมูลมาทบทวนหมดแล้วในส่วนของการสอบถาม
วิศวกรรมจราจรเราก็ได้มีการประชุมในส่วนของห้าหน่วยงาน
ที่เขาก่อสร้างสะพานต่างเหล่านี้
ก็ได้ข้อมูลข้อมูลมาส่วนบางส่วนที่เขาได้จัดทำอะไร
บางสะพานเขาก็ไม่ได้ห้าม
อย่างเช่นของกรมทางหลวงชนบทเนี่ยมีสิบสามสะพาน
เขาก็ห้ามแค่สองสะพานก็คือสะพานภูมิพลกับสะพานพระรามสาม
ส่วนสะพานอื่นเขาก็ไม่ได้ห้ามอย่างนี้เป็นต้นนะ ฮะ ค่ะ
ตอนนี้เราได้รายละเอียดมาเนี่ยก็เกือบจะครบถ้วนแล้ว
ในส่วนของอุบัติเหตุเราก็ได้รายละเอียดจากบกจรมาครบถ้วนแล้ว
ทีนี้มันมีอยู่บางจุดนะฮะเช่น รามคำแหงพัฒนาการเนี่ย
ปรากฏว่าในส่วนของพื้นที่เนี่ยก็บอกว่าเออมันไม่มีทางไปจริงนะ
เพราะว่าเวลาไปกลับรถก็ต้องประมาณห้ากิโลกว่า
ผมก็เลยได้นัดหมายให้ทุกฝ่ายนะฮะจะเข้าไปดู
ปรากฏว่าเนี่ยเปิดเข้ามาก็งานเยอะนะครับวันนี้ผมก็ทั้งวัน

ถ้าดิฉันเป็นคนที่ใช้สองล้ออยู่
ไม่มีตำรวจสอนอไหนที่จะจับดิฉัน
ถ้าใช้สองล้อได้เลยใช่ไหมคะ
ตอนนี้เราผ่อน อนุโลมผ่อน
ค่ะ ท่านได้ยินฉันนะคะ ท่านรองค่ะ
ยังไม่มีข้อบังคับเนี่ยนะฮะเราก็ผ่อนปลนนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าสรุปข้อมูลออกมาแล้วเนี่ย
ในแนวทางนะฮะก็คงจะต้องออกข้อบังคับนะฮะจะเป็นอย่างไรอะไรยังไงเนี่ย
เดี๋ยวขอดูรายละเอียดนิดหนึ่งก็คงจะมีแนวออกมาบางส่วนที่จะเป็นถาวร
บางส่วนอาจจะยังไม่ออกต้องดูรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยฮะทีนี้
ในส่วนของที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเอาตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนี่ยก็มีทางกลุ่มเนี่ยเขาก็ได้มีการเรียกร้องอะไรต่าง
ผมก็เลยได้โทรศัพท์ไปบอกว่าเนี่ยมาคุยกันดูรายละเอียดกันหน่อยไหม
คุณก็คงจะต้องเอารายละเอียดมาให้ทางตำรวจนะจะได้เห็นรายละเอียด
ปรากฏว่าเขาก็ไม่ไม่คุยนะฮะก็ไปยื่นฟ้องศาลปกครอง
ซึ่งกรณีฟ้องสารปกครองเนี่ยกฎหมายเขาบอกชัดเจน
ว่าจะต้องอุทธรณ์ก่อนนะฮะจะต้องมาบอกเราก่อนว่าเขาเดือดร้อนอะไรต่าง
เมื่อเขาไม่อุทธรณ์เนี่ยเขาก็ไปฟ้องนะฮะพอไปฟ้องปุ๊บเนี่ยนะฮะเราเราจะเจรจาเนี่ยมันก็

รองดิฉันขออนุญาตเสียมารยาทแทรกนิดเดียวค่ะ
คือในกรณีที่บอกให้อุทธรณ์แล้วก็คืออุทธรณ์กันก่อนกับเจ้าพนักงานเนี่ยนะคะ
อย่าเพิ่งไปฟ้องสารปกครองเนี่ยมีหนังสือถูกไหม
เดี๋ยวที่ฉันถามให้นะคะเรียนหันมาถามสองล้อก่อน
คุณพีรสิทธิ์ตกลงแล้วเนี่ยได้อุทธรณ์กับเจ้าพนักงานยังคะ

กลุ่มที่ไปฟ้องสารปกครองก็จะเป็นคนละกลุ่ม
แต่ว่าเป็นคนที่ใช้สองล้อเหมือนกัน

เรียนถามแบบนี้ค่ะคุณพีรสิทธิ์ซึ่งเป็นกลุ่มปลดแอบชาวสองล้อ
บอกว่าได้คุยกับท่านก่อนที่จะครบเก้าสิบวัน
ก็รอให้ท่านรองอดุลนี่แหละนัดค่ะ

คือคืออย่างนี้นะฮะการประสานผมมาเนี่ย
มันเป็นหลายคนเหลือเกินผมก็ไม่ทราบใครเป็นตัวไหน
ตัวจริงตัวไหนตัวปลอม
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ
ที่ประสานผมมาเนี่ยชื่อคุณเกรียงไกร
ตอนนี้ก็ได้กำลังนัดหาเวลานัดกันอยู่

ซึ่งก็คงจะมีตัวแทนมาสามท่านห้าท่านมานั่งคุยกัน

ผมจะได้รู้ข้อมูลว่าของท่านเนี่ยจะอะไรยังไง

ผมเนี่ยให้ อะไรต่างๆเนี่ย กับทางกลุ่มเนี้ยโดยตลอดเลยนะฮะนะครับ
ผมฟังนะฮะว่าท่านจะมีอะไรยังไง
ผมบอกตลอดแถลงข่าวไปบอกผู้สื่อข่าวไป
อะไรต่ออะไรแต่ปรากฏว่าเขาก็ไปกดดันไปรวมตัวไปอะไรต่าง

มันไม่ได้มาคุยกันถูกไหมฮะ
อย่างนี้ค่ะท่านขอนิดเดียวที่ฉันหันกลับมาตกลงท่านไหนคะ

ครับคือ ผมเป็นคนที่ไปคุยกับท่านเมื่อ ทีนี้
ต่อสายคุยกับท่านเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมา

คำถามคือว่ามันจะมีโอกาสคุยกันไหมครับ
เพราะไม่ว่าจะใช้สองล้อหรือใช้สี่ล้อหรือกี่ล้อก็แล้ว

ผมบอกได้เลยนะฮะว่ามีแน่นอน

ผมจะได้รู้ข้อเท็จจริงจะได้ทราบรายละเอียด

คุณจอมขวัญในส่วนของ

ให้ชัดเจนว่าตรงนี้ของจักรยานยนต์

มีอะไรต่างที่มันไม่สามารถ

ไม่ได้มาคุยกันว่าเอออะไรต่าง

ปุ๊บเนี่ยฮะผมเองเนี่ยผมก็ต้องชี้แจง

เราจะมาพูดกันแล้วมันไม่ใช่ละ
เข้าใจที่ที่ท่านรองอดุล

ที่ฉันขอแทรกเพราะอย่างนี้ค่ะคือทางฝั่งเอางี้
ทางกลุ่มคนที่ไปใช้

กับคนที่เพิ่งจะโทรไปคุยกับท่าน

ซึ่งกลุ่มนั้นนะคะคือกลุ่มนี้ที่นั่งอยู่ตอนนี้

จะนัดกันผ่านรายการเลยไหมคะ เอาเอาวันนี้ดี
ผมคงดูรายละเอียดก่อนครับ

อะไรต่าง ก็หาว่าผมเป็นปัญหาอีก ได้ได้
เดี๋ยวนัดให้มันเคลียร์

จะมานัดแบบนี้ผมก็กำลังทำงานอยู่ตอนนี้

เป็นผู้ศึกษาไม่ว่าจะเป็นทางด้าน
คนที่เชี่ยวชาญเรื่องของสถิติอุบัติเหตุ

หรือแม้กระทั่ง คนที่ คืออย่างนี้ผมชี้แจ
อย่างนี้นะครับว่าในส่วนของเราเนี่ย

เขาก็ตอบมาเป็นละอักษรนะฮะทุกหน่วยที่เขาสร้างสะพานเนี่ย
เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีพื้นที่

บอกว่ามันไม่สามารถจัดได้เพราะพื้นที่จำกัดด้วยกายภาพนะฮะ
ถนนแคบถ้าเกิดว่าไปอันนี้เนี่ยสะพานอะไรต่างใหญ่
ถึงขนาดที่จะต้องจัดแบบนั้นเนี่ยนะฮะพื้นที่มันก็ไม่ให้

เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็ เป็นในเรื่องของในเรื่องข้อบังคับข้อที่เขาสร้าง
เพราะว่ารองอดุลก็ไม่ได้มีหน้าที่ในการสร้างสะพาน
แต่รองอดุลมีหน้าที่ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยความไม่สะดวก
การจราจรนะฮะติดขัดอะไรต่างเนี่ยฮะแล้วก็อุบัติเหตุ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็ดูตามหน้าที่
แต่อย่างไรก็ตามนะฮะผมเองก็ยอมรับฟังนะฮะจากทุก ฝ่าย เข้าใจ ค่ะ
ค่ะท่านเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาอีกฝั่งนึงไม่ได้พูดค่ะ
ไม่ใช่อะไรคือเอาอย่างนี้นะคะข้อสรุปคือว่า
ณตอนนี้จากชั่วคราวยังไม่เป็นถาวร
แต่ความชั่วคราวมันมีการใช้บังคับของมันอยู่ใช่ไหมคะ
คำถามคือว่าตกลงเขา
ไม่บังคับแล้วครับตอนนี้ครบวันที่ยี่สิบเก้าวันนี้เลย
เป็นวันที่สามสิบแล้วเราก็ไม่บังคับแล้ว
คือตอนนี้ไม่อยู่ทั้งชั่วคราวแล้วไม่อยู่ทั้งถาวรถูกไหมคะ
ตอนนี้ผ่อนปนใช่ไหมคะ สะพานกับห้าหกอุโมงเนี่ยนะครับ
แต่ในส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าประกาศออกมาเป็นถาวร
จะต้องมีประกาศราชจานุเบกษาต่างครับ
ได้ค่ะคือถึงตอนนั้นเดี๋ยวได้ต่อสายคุยกับท่านอีกนะคะ ครับผม
ขอบคุณ ค่ะรองคะ สวัสดีค่ะ ครับ ครับยินดีครับครับผม ครับสวัสดีครับ
แป๊บเดียว โฆษณาเดี๋ยวให้พูดหมดเลยสักครู่
คุณผู้ชมคะที่ทางรองอดุลบอกว่าคุณเกรงไกรเนี่ยคือ

คือท่านเข้าใจว่าชื่อคุณเกรงไกรตอนที่โทรไปคุย ใช่ครับใช่
คำถามก็คือว่าคือตอนนี้เขาก็ดูผ่อนนะ
เหมือนยังคุยกันได้อยู่แต่ดิฉันนัดให้ไม่ได้นะคะ

ระหว่างนี้ก็รอรอท่านนัดหมายอย่างเดียวเลย

ทีนี้เมื่อกี้มีประเด็นนึงว่าตกลงแล้ว
อุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์
ทำไมไปใช้กลไกของสารปกครอง

เพราะว่าไอ้การยื่นฟ้องศาลปกครองเนี่ย

เอาให้ศาลมานั่งตัดสิน นะครับ
เคสนี้จริงตั้งแต่เริ่มแรกเป็นข่าว
ทางท่านรองอดุลก็พูดเอง

ถ้าได้รับความเดือดร้อนก็ให้มาคุยนะครับ
แต่ณตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้เข้ามาเคลื่อนไหวอะไร ค่ะ
ทีนี้ผมผมขออนุญาตไปนิดนึงแล้วกัน
เรื่องอะไรคะ ตอบท่านท่านตอบท่านรองอดุลนิดนึงว่า

ถามคนสร้างมาแล้วคือมีการศึกษาสามเรื่อง

ไม่ได้สร้างมาสำหรับรถจักรยานยนต์นะครับ อ่าครับผม แล้วก็เรื่องอุบัติเหตุ
เรื่องสร้างสะพานไม่ได้สร้างสำหรับรถจักรยานยนต์

ถนนเจริญกรุงตอนสร้างไม่ได้สร้างสำหรับรถยนต์เหมือนกัน

ถ้าตอบตรงนี้ให้ได้เนี่ยมันมันมันคือ

ถ้าเหตุผลมันหนักแน่นเนี่ย

ยกตัวอย่างเช่นสะพานไหนสักสะพานหนึ่ง

แต่ณวันนี้ท่านบอกว่าท่านผ่อนปลน

ว่าท่านเองก็ยอมรับข้อเท็จจริงที่

ถามว่าถ้ารถจักรยานยนต์ไม่วิ่ง
รถที่จอดอยู่จะหายหายติดหรือเปล่า

มันคนละเรื่องกันเลยคนละปัจจัย

เทหินก้อนใหญ่ๆลงไปมันก็เต็ม
แต่พอเอาเอาทรายเทลงไปมันไหลลงไปได้
เพราะรถจักรยานยนต์มันเหมือนเม็ดทรายไงครับ

ในขณะที่ตัวรถยนต์มันจอดติด

เรื่องสะพานเรื่องอุโมงเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นเลยนะ

มันขัดด้วยหลักการและเหตุผล ค่ะ

มันต้องบอกว่าเหตุผลในการออกคืออะไร ค่ะ

ผมเข้าใจว่าท่านจะเมตตาให้เราเข้าไป
ชี้แจง นะครับ แต่ตัวชั่วคราว ค่ะค่ะ
เนี่ยชัดเจนว่าเหตุผลที่กล่าวอ้างมาหนึ่ง
คือพูดง่ายง่ายว่าข้อบังคับตัวเนี้ยมันไม่สามารถอ่า
เขาเรียกว่าไม่เป็นมาตรการที่ไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ด้วยกัน
แก้ไขปัญหา นะครับ เรื่องความปลอดภัยก็เหมือนกัน ถามว่าพื้นที่ในการเกิดอุบัติเหตุนะ ค่ะ อ่าอุบัติเหตุล่ะคะ
ตรงนี้จริงๆแล้วเราก็มีสถิติเรื่อง ของ มีสถิติ
ซึ่งไม่ตรงกับท่านเลย อย่างอย่างที่ท่าน บอกไปเมื่อปี ห้าหกเนี่ยของเราก็มีเราไม่ตรงกัน
ของท่านบอกว่าปีห้าหกท่านมีอุบัติเหตุในกรุงเทพของจักรยานเนี่ย แปดพัน กว่าราย แ ต่ของผมมัน หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าราย ค่ะ อ่า
กองบังคับการตำรวจจราจรเนี่ยนะครับไม่ตรงกัน ข้อมูลไม่ตรงกันเราก็ต้อง แสวงหาข้อข้อเท็จจริงร่วมกันถูกไหมครับว่าของใครถูกของใครผิด ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกมาเมื่อกี้เนี่ยก็คือสอง สามเดือนที่ผ่านมาที่ท่านห้ามเนี่ย อะ
การจราจรคล่องตัวขึ้นไหมถ้ามอเตอร์ไซค์ขึ้น
แล้วก็อุบัติเหตุลดลงไหมถ้ามอเตอร์ไซค์ไม่ขึ้นท่านยังไม่ตอบสองคำถามนี้เลยนะครับ
เรียนถามแบบนี้นะคะคือมันมีสองคำถามใหญ่ๆคือตอนนี้
ระหว่างที่ไม่ทราบว่าจะนัดคุยกันเมื่อไหร่เนี่ยนะคะแต่ระหว่างที่รอว่าจะเป็นชั่วคราว
คำถามคือว่าตอนนี้วิธีปฏิบัติของสองล้อคนที่ใช้เนี่ยยังไงคะ
คือขึ้นได้ทุกสะพานลงได้ทุกอุโมงหรือไงคะ
จริงเราไม่ได้ว่าจะขอเลนหรือขอพื้นที่เพิ่มเติมอะไรเลย
เราจะใช้เลนแล้วก็พื้นที่ที่มันมีอยู่เดิม
เพื่อให้มันวิ่งได้ด้วยกันทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ อย่างที่ ค่ะ
เรื่องวิศวกรรมจึงตัดออกไปได้เลยนะ
เรื่องวิศวกรรมเรื่องเอ่อพื้นที่ในการใช้จริง ๆ แล้วเนี่ย
มอเตอร์ไซค์ทุกวันนี้เนี่ยผมมั่นใจว่ามันมันมีศักยภาพ
พอที่จะวิ่งได้ทุกเลนบนถนนในกรุงเทพ

ทั้งเรื่องความเร็วและความปลอดภัยของตัวรถเอง
ความ แข็งแกร่ง ความแข็งแรงแล้วก็ ค่ะ
ถ้าคนถ้าเกิดคนขี่รถในกรุงเทพทุกวัน
ทักษะในการขับขี่ผมว่าเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคน
เพราะว่า จราจรมันเหมือนจราจนมามามามาหลายสิบปีแล้ว

ต้องการที่จะทดสอบทดลองทดลองฝั่งเดียว
ทดลองกับมอเตอร์ไซค์อย่างเดียว

ตัวเลขที่ทดลองไปแล้วคืออะไร มีไหม

ถูกต้อง ครับ ถูกต้องครับได้ จริงไหมใช่ไหม คะ

ระหว่างนี้จะวิ่งถูกไหมคะ ไม่ต้องระหว่างนี้
ไม่ ต้องระหว่างนี้เราวิ่งเราวิ่ง

วิ่งอยู่แล้วครับ ดิฉันจะถามเผื่อว่าถ้าสมมุติชั่วคราว

คืออย่างนี้ครับ ผมผมต้องต้องชี้แจงว่า ผิดก็จับ

คำว่ากฎหมายไม่ใช่ออกปุ๊บ
เขียนข้างบนหัวว่ากฎหมายเราทุกคนต้องเคารพ อืม
กฎหมายมันจะน่าเคารพเมื่อมันมีคุณค่า
แต่ถ้ามันไม่มีคุณค่าออกมาอย่างนี้ครับ

ออกมาเสร็จปุ๊บทุกคนเห็นเหตุผลแล้ว
มันแก้ไขไม่ได้ เราจะเคารพไหมครับ
ลองแย้งได้ไหมคะเกิดที่ฉันไม่ได้คิดไม่ได้คิดเหมือนสามท่านนี้เลยอะ
ที่ฉันทวงถามได้ไหมคะเอ้าไม่ชอบกฎหมายอย่างนี้
ถ้าที่ฉันอยากจะทำอะไรแล้วก็ไม่ชอบกฎหมายเหมือนกัน
หรือฉันเห็นว่าไม่มีคุณค่าเหมือนกัน ก็ได้สิ ต้องดูหลักการ ต้องดูหลัก
บังคับตัวนี้เหตุผลที่ออก ทุกอย่างมีหมด
เหตุผลที่ออกมาอ้างเหตุผลสองข้อไงครับ
ต้องพิสูจน์ให้ได้ หนึ่ง แก้ไขปัญหาการจราจร
ซึ่งอย่างที่ผมบอกมันเหมือนกับหินมันเต็มอยู่แล้วเททรายลงไปมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว

ต้องพิสูจน์ ให้ได้ก่อนสองข้อนี้มัน ได้ไหมนะครับสอง
ถ้าบอกว่าเพื่อความปลอดภัยผมถามว่าสะพานแคบอุโมงค์แคบทำไมในซอยวิ่งได้
ต้องจับอย่างนี้ต้องจับ ถูกไหมฮะ
โมงมืดอย่างนี้ตอนกลางคืนห้ามรถทุกคันวิ่งอันตราย

ถ้าบอกว่าสะพานลมแรงสะพานศรีสุราษฎร์

คืออยู่ในแหลมเลย อยู่ปากอ่าวเลยอยู่ปากอ่าว

ผมยกตัวอย่าง นี่ก็จะบอกว่าคือถ้าถามสองล้อเนี่ยสอง

ไม่ว่าจะชั่วคราวระหว่างผ่อนผัน
หรือต่อให้ดันเป็น
คำถามของดิฉันก็คือว่าแปล เรียกท้าทายเปล่าคะ คือถ้าเขามีอำนาจในการ จับ คือเราไม่ได้ ท้าทายอะ โอเคครับ

ผมก็เลยจะบอกว่าข้อบังคับที่ออกมา

เจ้าพนักงานตำรวจด้วยซ้ำเพราะอะไรไหมฮะ เอาใช่ใช่

นึกออกไหมฮะแต่อันนี้แปดโมงเช้าคุณจับไม่ได้
เพราะว่าถ้าคุณจับรถยนต์ก็ด่าเพราะมันติด
ตอนเย็นคุณก็จับไม่ได้มันติด
ต่อให้รถมอไซค์เล็กก็เถอะพอถูกโบกปุ๊บก็ต้องจอด
เพราะถูกโบกหลายคันซึ่งเชื่อแน่นอนฮะ
ทุกวันนี้คนขับรถจักรยานยนต์ไม่มีใครหรอกครับ

ถูกไหมครับถูกไหมฮะคือมันซื้อมาก็เพื่อไปให้มันเร็วขึ้นอะ
แต่ทีนี้ถ้าที่ฉันถามแทนคนที่ไม่ได้เห็นด้วย
คำถามคือว่าอ้าวอย่างนี้คุณก็เท่ากับว่าโทษนะคะเอาตรงไปตรงมาคือก็เท่ากับว่าต่อให้เขาเป็นถาวรแล้วจะยังขึ้นจะยังลงเนี่ยนะคะก็เท่ากับว่าก็จับก็ใช้อำนาจเจ้าพนักงานจับ มัน ไม่ใช่เป็นการท้าทายกฎหมายหรือมันมันมัน เป็นตัวอย่างครับ คือไม่คุณผมถามผมถามอย่างนี้แล้วกันครับ
ทุกวันนี้เนี่ยบนถนนไม่ใช่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวที่ท้าทายกฎหมาย

รถยนต์ใช้ความเร็วเป็นร้อยบนสะพานและลงอุโมงค์ก็มี อืม
ผมถามว่ารถยนต์ท้าทายท้าทายกฎหมายไหมข้อกฎหมาย คือแปด สิบนะครับ อ่า

ใช่ความหมายของฉันคือจับหมดนั่นแหละใครผิดกฎหมาย
แต่แปลว่าเราเองก็ประกาศตัวชัดเจนตั้งแต่เขายังไม่ถาวรเลยนะ
ก็ในเมื่อข้อบังคับนี้ผมไม่ใช้คำว่ากฎหมายแล้วกัน

เนื่องจาก ว่าเหตุ ผมใช้คำว่า ข้อบังคับนี้เอาเอา
มันไม่สมเหตุสมผล ไม่มีเหตุผล
เอางี้นะคะเหลือหนึ่งนาทีใครพูดก็ได้หนึ่งนาที สุดท้ายโอเคครับ
คือสภาพความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นจริง
ในข้างในสังคมผมเชื่อว่าคนกรุงเทพทุกคน

ไม่ว่าคนที่ขี่รถจักรยานยนต์หรือคนขี่รถยนต์ก็ตามนะครับ
การออกข้อบังคับแบบนี้มามันเหมือนกับการบอกว่า

แต่ออกข้อบังคับบอกไม่ได้ต้องขึ้นทางทิศตะวันตก

เดี๋ยวถ้าได้คุยกับรองแล้วออกมาแบบไหนนะคะ

ถ้าคุณจอมขวัญเป็นเจ้าภาพได้ผมว่าก็ดีนะครับ ยินดีครับ ยินยินดีครับ

วันนี้หมดเวลาของถามตรงๆพรุ่งนี้วันศุกร์นะคะหกโมงครึ่งเจอกันสวัสดีค่ะ